แต่ว่าเห็นน้องรุ่นพี่เขาเต้นแล้ว
นึกถึงน้องรุ่นเด็กอย่างน้องเบนเทน
ที่เขาเคยออกมารำขอฝน
รำปุ๊บฝนตกปั๊บคุณคิดดู

คราวนี้น้องเบนเทนกลับมาแล้วค่ะ
กลับมารอบนี้ไม่ได้มารำขอฝนแต่มารำทำอะไรไปดูค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วน้องมาทำอะไรคะ
มารำบวงสวงสารพระภูมิที่เดิมแต่เวลาใหม่
รอบนี้มาก็มาด้วยลีลาการไร่รำที่อ่อนช้อยแล้วก็คล่องแคล่วตามประสาน้องเบนเทน
หรือเด็กชายสรนันนุกิจรำอายุแปดปีเท่านั้นนะคะ
จุดนี้แหละนะคะคือสารพระภูมิที่อยู่บ้านขามตาเบ้าตำบลกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
กลับมารอบนี้น้องเบนเทนบอกว่าตั้งใจมารำไล่โควิดสิบเก้า
น้องเบเทนบอกว่าคนในบ้านเนี่ยรู้สึกว่าตื่นตนกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยอยากจะเรียกขวัญกำลังใจอยากจะรำเพื่อขอให้เกิดความสบายใจทั้งตัวน้องเอง
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยก็เลยไปขออนุญาตคุณยายสำรวนมีพร
เป็นคุณยายของน้องเบนเทนนี่แหละบอกน้องอยากรำจังเลยคุณยาย
ขอรำอีกสักรอบได้ไหม มาค่ะมากันหมดเลย ยายก็เลยมาลำด้วย
แล้วมีกองชงกองเชียร์อะไรด้วยนะคะรำแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้รู้สึกว่า
ได้ผ่อนคลายตัวเองรำแล้วมันก็มีความสุขถูกไหม
แล้วก็ยังถือว่าเป็นความเชื่อเขาด้วยว่าเออรำแล้วเนี่ยนะมันทำให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
ขับไล่เจ้าโควิดสิบเก้าให้พ้นไปโดยเร็วที่สุดเออ
แต่พอเราชื่นชมดูการรำของน้องเบนเทนแล้วทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับน้องเบนเทนด้วยนะ
ค่ะก็ถามว่าน้องเบนเทน ถามถึงเจ้าโควิดสิบเก้าเนี่ย เออ
น้องเบนเทนคิดยังไง คุณเชื่อไหมว่าน้องเบนเทนเนี่ยนั่งซึมแบบเนี้ย เออ เอ้ย
เชิญกับโควิดเลยโอ้ยดูสิเฮ้ยนี่คือความไร้เดียงสาของเด็ก
แล้วก็เขารู้ภาษานะว่าไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมันร้ายกาจขนาดไหน

ก็เลยร้องไห้ออกมาบอกมาด้วยหัวใจ
ที่ปรารถนาดีต่อผู้คนนะคะ

เอาล่ะยังไงก็แล้วแต่อยากให้คนไทยเข้มแข็ง
คนไทยจะสู้ ไปด้วยการผ่านพ้น วิกฤต นี้ไปให้ ได้นะคะ ให้ คุณภรรยา ปลอดภัยจากโรคนี้จ้ะ
แล้วเราเองในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งได้ดูน้องแล้ว
เราก็อยากจะให้พรอยากจะให้สิ่งที่น้องทำเนี่ยบังเกิดผล
ก็คือไล่โควิดออกไปให้เร็วที่สุด
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลของพวกเราเองด้วย

กินร้อนช้อนใครช้อนมัน ล้างมือ
อันนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยได้นะคะ
ช่วงนี้ก็แยกกันอยู่สักพัก

ห่างกันสักพักนะคะ
หรือว่าคุยกันก็ห่างกันสักระยะหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ

เราต้องจัดรายการแบบนี้ดูไหมคะคุณ
เหมือนคุณสองคนเนี่ยรังเกียจผม
ไม่ได้รังเกียจแต่เราควรจะห่างกันนิดนึงไง

ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า
เราคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็เว้นระยะกันนิดนึง